มาเที่ยวเบิ่งเมเปิลจังสิเหงาเหงา
จะได้แยกกันไม่ออกว่าอันไหนคนนะคะอันไหนต้นไม้
แต่ว่าวันนี้อุณหภูมิเหมาะมากนะคะ
สำหรับการไปเที่ยวโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเส้นความหนาวมาแล้ว
ขออภัยค่ะพันสิบหกพอนะคะเยอะไป
พันสิบหกมาแตะที่ภาคอีสานแล้ว
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคอีสานเริ่มแล้วค่ะ

หลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนตับแลบม้ามแลบไตแลบไปแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูภาพจำลองเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ
เนี่ยค่ะความหนาวนู้นจากประเทศจีนที่เป็นสีฟ้า
เขาดันสีเขียวให้ต่ำลงมาเรื่อย
เกาะที่ภาคเหนือแล้วเกาะที่ภาคอีสานแล้ว
สัปดาห์นี้วันจันทร์สุดท้ายของเดือน
รวมถึงเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี
ใครที่จะไปเที่ยวเตรียมเลยค่ะเตรียมกล้องไปเลย
ภาคเหนือไปถ่ายเหมือยขาบภาคอีสานไปถ่ายแม่คณิ้งนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันแม่นไหมล่ะ
ฝนตกนะคะทั้งภาคตะวันออกใครไปเที่ยวพัทยา

แล้วก็กรุงเทพมหานครฝนตกเช่นเดียวกัน
แต่วันนี้จะตกไหมภาพถ่ายดาวเทียมบอกว่าณช่วงเวลานี้
ยังไม่ปรากฏว่ามีกลุ่มฝนจะทำให้เกิดขึ้นในภาคใดเลย
แต่ทีนี้พอตรวจสอบตามช่วงเวลาค่ะ
เนี่ยค่ะภาคใต้มีฝนแต่เป็นฝนในทะเลฝั่งอ่าวไทย
เขาอยู่ช่วงแถวประจวบคีรีขันและชุมพร
อาจจะทำให้เกิดฝนพอรำคาญนะคะ
และภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก
อาจจะดิฉันใช้คำว่าอาจจะเกิดฝนตกได้

พอฝนมันน้อยค่ะคลื่นต่ำตามไปด้วย

ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร